และแน่นอนวันนี้เราจะตามหาเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์

ยินดีกับเศรษฐีรวยล้านคนใหม่ด้วยนะครับ
แต่วันนี้โชคจากแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

คันที่ หกสิบห้า กันต่อเลยดีกว่า
และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณธาดาพงศ์รุ่งแจ้ง
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

บาทครั้งต่อไปจะแจกกันวันไหนนะครับ ต้นเดือนสิงหาห้าห้าสิงหาถ้าจะไม่
วันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ ใช่ครับ ร้านสุดท้าย ติดตามกันด้วยนะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในครั้งต่อไปเดี๋ยวตามกันด้วย
ฝาก็จะเป็นภูเขาเลย ค่ะให้คุณกลมฝากหน่อยแล้วกันสำหรับคนที่ดูตลอดข่าวอยู่ตอนนี้ ครับ ก็

ผู้โชคดีตัวเป็นๆให้เห็น แล้ว ก็สิ่งที่เราได้ยินก็คือว่า ค่ะ
เอาล้านไปทำอะไรทุกคนจะตอบตรงกันคือไป
ช้หนี้ให้หมด นะครับอย่างเช่นเดียวกับ ใช่

มาแล้วก็คุณสมพรก็ตอบเช่นเดียวกัน
ก็เดี๋ยวเราก็จะได้มีโอกาสพาคุณสมพรเข้ามาพบ

แล้วก็ไหนดื่มแล้วนะครับ
ก็อย่าทิ้งฝาเ ขียนชื่อนามสกุล ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์แล้วมีคำว่าวิตามินบีสิบสอง
หรือว่าถ้าดื่มคันโซคูณสองก็เขียนว่าตับ ค่ะ
บีบครับส่งใส่กล่องชิ้นส่วนส่งมา

อนุญาตตรงนี้ย้ำนะกับรางวัลใหญ่ทองคำ
มูลค่า๑ล้านบาท๕สิงหาคมนี้นะครับ